โดยเฉพาะมันกระทบต่อแวดวงฟุตบอลไทย

เจ้าหน้าที่ตำรวจไปควบคุมตัว
บอสตานค่ะบอสตานเป็นใคร

ว่าบอสตานเนี่ยเป็นเจ้าของเว็บพนัน
ฟอกเงินรวยระดับพันล้านเลย
เรื่องนี้ถือว่าสะเทือนวงการฟุตบอลไทยจริงนะคะ
มีการนำหมายจับของศาลอาญาเข้าจับกลุ่มตัวนายพงศิริฐานราชวงศ์ศึกหรือบอสตาล
ไปจับได้ที่บ้านพ่อตาของเขาเองอยู่ที่อำเภอดอกคำใต้ที่จังหวัดพยาว
อย่างที่บอกข้อหาเรื่องของการเล่นการพนันความผิดเป็นเจ้าของเว็บพนันฟอกเงินด้วยนะคะ
ตำรวจบอกแบบนี้ว่าเรื่องนี้มีหลักฐานมีการสืบสวนขยายผลมานานหลายปี
เลยขอสารออกหมายค้นนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
จริงเข้าตรวจค้นในหลายจังหวัดหลายพื้นที่
ไม่ว่าเชียงใหม่ปราจีนสะแก้วนนทบุรีบุรีรำกรุงเทพ
และพบหลักฐานนะคะที่เป็นประโยชน์จนสุดท้าย
นำไปสู่การจับตัวของบอสตาน
ตำรวจคุมตัวนายพงศิริไปส่งพนักงานสอบสวน
สนมักกษันดำเนินคดีนะคะแล้วตอนนี้ยังเตรียมขอหมายจับอีกสามคนค่ะ
โดยหลังจากที่จับบอสตานได้แล้วก็มีการจับลูกน้องได้อีกหนึ่งคน
ที่จังหวัดเชียงใหม่ส่วนอีกสามคนเนี่ยยังหลบหนีอยู่
อย่างที่บอกว่าคดีนี้ตำรวจบอกว่ามีหลักฐานมัดแน่นเลย
เพราะว่ามีการสืบสวนสอบสวนมาตั้งแต่ปี หกสิบ แล้วนะคะ
เชื่อมโยงเครือข่ายกันของบอสตานเนี่ยถือว่าเป็นเครือข่ายใหญ่เลยค่ะ
สอบสวนปากคำนายพงศิริบอกว่าเดี๋ยวจะสอบเกี่ยวกับประเด็นของธุรกิจ
ที่มาที่ไปในการทำธุรกิจแหล่งที่มา
ทีนี้มันจะมีเรื่องของการอายัดทรัพย์สิน คุณผู้ชมน่าสนใจอย่างหนึ่งเพราะมีรายงานแบบนี้ว่าทรัพย์สินที่คาดว่าจะต้องถูกยึดนะคะ คือสโมสรฟุตบอลลำพูนวอริเออร์นั่นแหละค่ะ
เพราะพบว่าตัวบอสตานในพงศิรินี่แหละ
เขามีการเข้าซื้อสโมสรเพื่อปิดบัง
แล้วเป็นลักษณะการบังหน้าทำธุรกิจเพื่อการฟอกเงิน
และยังมีทรัพย์สินอื่นอีกมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินในพื้นที่ภาคเหนือรถหรูอีกหลายคัน
ทั้งหมดเนี่ยเขาบอกมีมูลค่าไม่ต่ำกว่าพันล้านบาทค่ะ
ทีนี้ตำรวจออกมาบอกนะคะทางด้านของพลตำรวจโทไตรรงผิวพันธ์
นี่คือล่าสุดเลยว่าหลังสอบปากคำของบอสตานนานกว่าหนึ่งชั่วโมง
ทางด้านของบอสตานมีอาการเครียดอย่างเห็นได้ชัด
ทางด้านของผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดี
ก็เลยออกมาบอกว่านายพงศิริให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
เดี๋ยวต้องมีการไปดูเส้นทางธุรกิจของตัวพงศิริด้วย
พบว่ามีสี่บริษัทด้วยกันไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสโมสรฟุตบอล
ร้านอาหารต่างนานารวมถึงผลิตภัณฑ์การเกษตรการท่องเที่ยว
และเชื่อว่าต้องมีมากกว่านี้ด้วย
แล้วก็รู้ด้วยนะคะว่าตอนหลังเนี่ยมีลักษณะของการปรากฏว่า
กำไรเนี่ยมันมากมายมหาศาลเป็นกรอบเป็นกรรมเลย

เดี๋ยวจะดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานขยายผลเพิ่มเติมด้วยค่ะ
เขามีการโพสต์ข้อความไว้แบบนี้นะคะ
บอกว่า เปิดตัวผู้บริหารและสปอนเซอร์รายใหม่ของสโมสร

ใช่ค่ะที่จะเข้ามารับช่วงต่อในวันนี้ทันทีเป็นการโพสต์เรื่องนี้

แล้วก็ออกมาชี้แจงว่าเรื่องนี้จะไม่กระทบต่อทีมฟุตบอล
แล้วหลายคนที่เป็นแฟนบอลเนี่ยก็ยังคงจะตามเชียร์ทีมรักอยู่ต่อไปนะคะ
เดี๋ยวก็ต้องตามเรื่องนี้กันต่อเพราะมีการขยายผลต่อด้วยค่ะ